ติดตามข่าวกันต่อนะฮะทั้งสองเรื่องเกิดจากเรื่องของธรรมชาติทั้งสิ้นนะฮะ
เรื่องแรกกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมพาไปดูแม่น้ำโขงที่กลายเป็นสีฟ้าคราม
หลายคนเห็นภาพนี้แล้วมองแล้วก็เอ้ยนี่แม่น้ำโขงจริงเหรอ
เหมือนกับน้ำทะเลเลย สวยดีแต่จริงแล้วมันไม่ดีนะ
เออมันส่งสัญญาณอะไรบางอย่างด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ยถ้ามองถึงความสวยงาม
สีเขียวมรกฏฟ้าแบบนี้มันก็สวยค่ะ
นี่เป็นผลมาจากสภาพน้ำโขงระดับต่ำสุดเนี่ยเฉลี่ยประมาณหนึ่งเมตร
แต่อันนี้ถือว่าน้ำโขงวิกฤตต่ำสุดในรอบหลายสิบปีเลย
แล้วมันเกิดปรากฏการณ์ผิดธรรมชาติเป็นปีที่สอง
หลังจากที่น้ำโขงนั้นลดลงมันเกิดการตกตะกอนค่ะ
เพราะว่าน้ำเนี่ยไม่ไหลเชี่ยวก็เลยทำให้มีสีแบบนี้
นักท่องเที่ยวเขาก็ถ่ายรูปเก็บกันใหญ่เลย

ส่วนทางด้านนักวิชาการประมงชำนาญการพิเศษ
ก็เปิดเผยนะคะบอกว่าปีนี้ระดับน้ำลดต่ำต่อเนื่อง
แล้วก็ลดต่ำต่อเนื่องมาหลายปีแล้ว

สิ่งที่ตามมาคือน้ำโขงไม่หนุนลำน้ำสาขาลำน้ำสงครามลำน้ำอูน
ที่เป็นพื้นที่เพาะพันธุ์ปลาในช่วงฤดูฝนเนี่ยปลาน้ำโขงก็จะขึ้นไปวางไข่มันก็ส่งผลกระทบสิคะทำให้ระบบนิเวศเสียหายแล้วก็ปลาเนี่ยเริ่มสูญพันธุ์หายากส่วนปรากฏการณ์แบบนี้เห็นว่าสวยงามก็จริงแต่มันแฝง

เพราะว่าน้ำโขงตามธรรมชาติมันต้องไหลเวียนถูกไหมคุณ
แล้วสีมันต้องขุนซึ่งมันจะมีความอุดมสมบูรณ์
จากพวกแพลงต้อนในน้ำแต่พอมันเกิดแบบนี้
นี่เขาก็เลยต้องเตือนกันค่ะรวมถึงมีข้อมูลมาด้วยนะ
บอกว่าปกติปลาน้ำโขงกว่าพันชนิดจะเริ่มศูนย์พันไปกว่าร้อยชนิดแล้ว
รวมทั้งกระทบกับชาวประมงแล้วก็เกษตรกรที่เลี้ยงปลากระชังด้วย
ดังนั้นทางประมงเองก็กำลังเร่งวางแผนค่ะ
ว่าจะทำยังไงดีจัดหาพื้นที่อนุรักษ์ขยายพันธุ์
รวมถึงวางแนวเขตส่งเสริมพื้นที่การอนุรักษ์ปลาน้ำโขงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ